คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์ด้านหลังหน่อยค่ะ

ครับ โอ้โฮ เป็นอาวุธอะโอ้ ครับ เขาเอาใส่ในมือ ให้มันเป็นแหลมๆอะ แล้วใช่ ผู้ชายคนนั้นมาชกหน้าชกหน้าทีนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมารู้ทีหลังว่าไอ้คนที่มาชกผมน่ะเป็นแฟนเก่า ของผู้ หญิงที่ผมคบอยู่ ช้ำสิคะเรื่องนี้ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ เอ๊ย อือฮึ ของผู้ หญิง ครับ

ตัวใหญ่ลูกศรสีแดงชี้น่ะเป็นแฟนเก่าของผู้หญิงคนนี้
ต่อยแฟนใหม่แล้วตัวผู้หญิงเอง

ตัวเล็กนิดเดียวเห็นไหม ดูสิคะนี่คือรัวแบบไม่ยั้งจริง ครับ
ห้องเช่าที่บางพลีจับภาพได้นะคะ
คณากรอายุยี่สิบเก้าปีเป็นพนักงานซ่อมบำรุง ใช่ คนเสื้อสีเข้ม
คณากรเนี่ยคือเป็นแฟนปัจจุบันกำลังจะเดินขึ้นไป
ห้องพักแต่ว่าจู่มีผู้ชายคนนึงวิ่งเข้ามา

แฟนของคุณคณากรเนี่ยก็ห้ามนะแต่ว่าอีกฝ่ายนึงคือไล่ไม่หยุดเลย
คุณผู้ชมนี่เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นช่วงค่ำๆหน่อยแล้วมันมีความคืบ
ฐานนี้มาร้องกับนักข่าวแล้วเดี๋ยวดูนะ เนี่ยดูบนใบหน้าบนหัว อันนี้เอาให้ดูก่อนโอ้โห ที่หน้าเนี่ยเป็นจุดๆแดงๆ
ต่อยมาคือมาร้องกับนักข่าวเพราะว่าคุณคณากรเองก็กลัวว่าจะไม่ได้รับ

ต่อยผมเนี่ยเป็นแฟนเก่าของผู้หญิง
ที่ผมคบอยู่แล้วเขาเห็นภาพว่าแฟนผมเนี่ยยืนคุย
แล้วก็มาทำร้ายผมผมอะเค้นถามจนรู้ว่าอ๋อ นี่นี่
ทั้งสองคนนี้เคยมีสัมพันธ์กัน คือ
ตอนแรกนะคุณคณากรบอกว่าไม่รู้อยู่ไอ้ผู้ชายคนนี้
ต่อยผมทำไม เออเป็นใครเนี่ยอะไร เป็นใครเนี่ย
ว่าโอ้โหพอมารู้ทีหลังว่าเป็นแฟนเก่าของผู้หญิง

ห้า เดือนแล้วแล้วก็มาคบกับคุณคณากรได้สาม

ตอนนั้นน่ะนะผมมากลับมาจากทำงานก็จะขึ้น

แต่คู่กรณีตรงมาเลยแล้วอย่างที่บอก
ที่หน้าเป็นจุดแบบนี้ค่ะพี่บุ๊
ดอมคุณผู้ชมเพราะว่ามาจากที่ฝั่ง
เขาเอากุญแจกำไว้กับหมัดแล้วให้

แล้วก็รัวชกชกชกชกแบบนี้คุณคณากรไม่ได้ ครับ

เหตุแล้วเนี่ยทรัพย์สินของคุณคณากรกระเป๋าตังมือถือกุญแจรถมันหายไปด้วย เออ ชก ด้วยแล้วก็ เอาทรัพย์สินไปด้วยเหรอคะคุณ คณากร ครับ เออ ปรากฏ ว่าก่อนจะ ขึ้นไปเนี่ย ก็คือมีชายคนหนึ่งนะเออคาดว่าเขามายืนมายืนรออยู่มามาดักรอครับ ครับ คาดว่าน่าจะมายืนดักรอ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขาก็เข้าวิ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายผมขณะที่ผมโดนเนี่ยก็คือผมพยายามปัดป้องนะครับ แล้วก็พยายาม แล้วหลังจากนั้น
สะบัดตัวแล้วก็เพื่อจะจะจะหนีนะครับออกจากเขา นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันเหตุครับผม แต่เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะว่าเขา ครับครับไม่ทราบครับ เออนะครับแต่เรื่องทรัพย์
ไม่แน่ใจนะคุณถ้าดูในวงจรปิดอาจจะเห็นบางอย่างมันตกอยู่
อาจจะเป็นโทรศัพท์หรือเป็นกระเป๋าหรือเป็นอะไรสักอย่าง

เพราะว่าถามว่าอ้าวคุณคณากรแล้วกับฝั่งผู้หญิงล่ะยังไง
ตอนนี้ผมไม่ได้ติดต่อกันหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เลย
เกิดเหตุการณ์แต่ยี่สิบกรกฎานะดอม

เอาจริงผมไม่ได้ ผมไม่ได้โทษหรอกว่าเป็นความผิดความผิดของฝั่งผู้หญิง สี่ห้าวันแล้วนะ
แต่ผมไม่เข้าใจทำไมถึงเงียบ
เอ๊ะหรือว่าผู้หญิงเขาก็อยากจบกับผมแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเรื่องทางคดีไง
อย่างที่พี่บุ๊คบอกว่าไม่แน่ใจว่าไอ้ของที่ตกนั้นใช่มือถือหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณคณากรเองจะไปแจ้งความกับตำรวจ
เรื่องคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็คดีเกี่ยวกับทรัพย์สินด้วย
ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้ให้ฝ่ายสืบกำลังตาม
ตามตัวฝั่งผู้ชายที่เป็นแฟนเก่า
รวมถึงต้องเอาตัวผู้หญิงมาสอบปากคำ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะมีการดำเนินคดีด้วยนะคะครับ